คุณผู้ชมนะคะมาดูคุณไผ่พงศธรกันค่ะ
โอ้โหร้องเพลงก็เพราะนะคะทำนู่นทำนี่ดีไปหมดค่ะ
ล่าสุดนะคะขอรันวงการกล้วยด่างอีกคนแล้วค่ะ
นี่บ้านหรือป่ากล้วยหลายคนก็เลยถามนะคะ
ว่าตกลงพี่ไผ่เนี่ยจะปั้นเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวเข้าจริงหรือเปล่าค่ะ
เราพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ
ลูกรักตอนนี้นะคะยกให้เลยค่ะ

พี่ไผ่ค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
บอกว่าควักกระเป๋าไปหลายแสนอยู่

เอาจริงเราก็พอรู้ราคาตลาดแหละ
มันไม่แสนหรอกคุณผู้ชมแต่มันเป็นความชอบ

ที่เห็นภาพพี่ไผ่เอากระถางมาตั้งไว้หน้าองค์พ่อพญานาค
แถมยังเอาผ้าสามสีมาผูกไว้อีกนะคะ

วางเอาไว้หน้าพ่อปู่นี่แหละค่ะก็สวยดี
แต่ที่ผูกผ้าสามสีไปด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องความเชื่อ ต้นไม้มงคลอยู่เหมือน กันมันปังปะล่ะฮะ จะได้ ปังปังปังปังแบบนี้ค่ะแล้วอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะราคาแต่ละต้นไม่ใช่ถูกๆค่ะอืมค่ะ ปัง สุดๆ
ตัวพี่ไผ่เองก็บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คิดอยากจะทำเป็นธุรกิจอะไรขนาดนั้น
แต่ที่ดูแลมาเพราะว่าใจรักจริง

อยู่บ้านไร่บ้านสวนก็ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
คือถ้ามีใครสนใจนะคะแล้วก็รักกล้วยด่างแบบนี้นะคะก็ลองทักไปดูได้นะคะ
ส่วนเรื่องราคาจะน่ารักหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ
พี่ไผ่บอกว่าเอาวะเดี๋ยวก็มาค่อยคุยกันเด้อครับ
มันเผื่อมันเป็นอีกวิธีหนึ่งทางเลือกของการที่จะทำธุรกิจ
แต่ความจริงเราก็ชอบส่วนตัวอยู่แล้วล่ะครับก็เลย ลองดูลองดู
พี่เขาโทรมาถามแต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกราคาเข้าไป
เพราะว่าเราอยากให้เขามาดูเองดีกว่า
เพราะว่าการขายต้นไม้มันอยู่ที่ความชอบ

ผมว่ามาดูเองดีกว่า คุณชอบหรือเปล่า คุณชอบคุณไหวในราคา
เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็มาคุยกัน แน่นะคะ เป็นตาน่าสนใจอะไรนี่เห็นไหมคุณผู้ชม สีเขาก็แปลกๆสวยดีเนาะพี่แจ๊คเนาะ ที่เห็นหน้าจอเนี่ยคือของจริงนะคะ แล้วก็พี่ไผ่แกไม่ได้ทำเล่นๆนะ
แกพาไลฟ์สดทัวร์ดูทั้งบ้านเลย
ดูเห็นแล้วแต่ละต้นนะคะบอกต้นนั้นราคาเท่าไหร่
แสนต้นนี้เหมือนอะนับรวมไปรวมมา
มันบ่หลักแสนเนี่ยอายลองดูนะคะ
คนที่ชื่นชอบต้นไม้สายกล้วยด่างแบบนี้
น่าจะชื่นชอบก็ลองติดต่อพี่ไผ่เขาไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
เขาบอกว่าราคาน่ารักนะคะ